สวัสดีค่ะ แม่หมอพิมฟ้าจากเพจพิมฟ้ามาโปรดและมูเตเวิลด์ค่ะ ก็เป็นหมอดูไพ่ยิปซีแล้วก็โหราศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็ดูมาประมาณ

แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราตั้ง wallpaper ใช่ไหมเราอาจจะตั้งเป็นรูปคนที่เราชอบเนาะหรือว่าเป็น
แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ไพ่ยิปซีแต่ละใบเนี่ยมันมีความหมายที่แตกต่างกัน

เพื่อมาตั้งเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
คือการเสริมไม่ใช่การเปลี่ยนนะคะ
พื้นดวงมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเนาะ
แต่ว่าเรารู้แล้วเราขาดสิ่งนี้เราเสริมสิ่งนี้ให้มันสมดุล
เราอยากได้สิ่งนี้เราดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาเนาะ
แล้วมันแบบว่ามันทุกคนมันมีโทรศัพท์มือถือแล้วเดี๋ยวนี้

ร่วมกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเกิน สิบสอง ชั่วโมงไหม

ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือครอบครัว
มันจะผ่านโทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้น
พิมเลยคิดว่าเทรนด์มันมาจากตรงนี้

ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ

ก็มาพิมพ์จัดไว้แล้วนะคะ
สำหรับคนโสดเนี่ยก็คือปีหน้าเนี่ย

ส่วนใครที่แบบยังไม่มีคนคุยเลย

ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะที่ปรารถนาดีกันเนาะ
หน้าไพ่เนี่ยที่พิมพ์จัดเนี่ยอาจจะน่ากลัวนิดนึง
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายดีๆอยู่นะคะ

โชคลาภหรือว่าคนที่หวังดีกับเราด้วยนะคะ
เวลามีไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับแบบคนที่จริงใจ

เกิดความรู้สึกใหม่ๆที่รู้สึกดีได้นะคะ
และใบต่อมาเนาะที่พิมพ์อยากให้เขามาอยู่ในสำรับนี้
เวลาเราจะแบบเหมือนความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้น

เราจะต้องให้บทสนทนามันเดินไปนะคะ
แล้วใบนี้เนี่ยก็จะเป็นใบที่ช่วยแบบว่า

ให้ความสัมพันธ์มันแบบเฮ้ยเริ่มก่อตัวนะคะ
และใบสุดท้ายเนาะที่พิมพ์แบบจะเอามาจัดด้วยกัน

ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะมีความรักใช่ไหม
เรานึกภาพดูว่าเรายังไม่แบบคอมมิตกันอะ

ก็คือให้สถานะชัดเจนสักทีนึง

ก็อันนี้เนาะพิมพ์ก็วางไว้สามใบแบบนี้นะคะ
โดยบอกว่าให้มีคนเข้ามานะ

เราเจอความรักใหม่ๆนะคะ

มีโอกาสได้สนทนาการพูดคุยกันนะคะ

ก็ขอให้บทสนทนาเนี่ยไหลลื่นนะคะ

เหมือนเป็นการตกลงเซ็นสัญญากันประมาณนั้นเนาะ
โอเคสำหรับคนมีคู่บ้างดีกว่าเนาะ
จริงๆช่วงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย

ให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เนาะ

ก็ให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นเนาะ

แล้วก็มีความเข้าใจกันค่อนข้างมากนะคะ

ก็ให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะ

ไม่ได้แบบอยู่ด้วยบรรยากาศที่มันขมุกขมัวนะคะ
และใบสุดท้ายอะค่ะที่พิมพ์เอามาเนี่ย

มันรู้สึกหรือว่ากลับไปเหมือนวันแรกที่เราพบกันนะคะ

จริงๆภาพรวมในนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะ
ยังพูดถึงการคิดเพื่อมาอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ

แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราก็แฮปปี้
และคนรอบข้างก็เห็นด้วยนะคะ

เป็นทำออฟฟิศหรือว่างานประจำเนาะ
แล้วก็เป็นสายที่แบบว่าเปิดร้านขายของ

เรามาเริ่มต้นกันที่งานประจำก่อนนะคะ
พิมก็จัดไพ่ทั้งหมดแบบสามใบมาให้นะคะ

เหมือนใช้ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ
แต่เขาจะพูดถึงบรรยากาศโดยรวมนะคะ

ซึ่งเจ้านายเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจลูกน้องนะคะ

เป็นไพ่ที่พูดถึงความร่วมมือค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเพื่อนรอบข้างนะคะ
หรือว่าเราไปขอความช่วยเหลือจากแผนกอื่นๆ

เขาก็จะให้ความช่วยเหลือเรามาเนาะ
ส่วนใบสุดท้ายนะคะแปดเหรียญค่ะ
เหรียญนี่จะทำให้เราเป็นคนที่ขยันขึ้นนะคะ

ได้รับความร่วมมือแล้วก็ฝีมือเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะอาจารย์

บอกว่าเราเนี่ยสามารถมีเจ้านายที่ค่อนข้างโอเค
เข้าใจลูกน้องนะคะได้รับความร่วมมือนะคะ
และข้างล่างคือเราที่ทำงานอะไปเซิร์ฟ

อันนี้ก็คือคน happy ได้ทำงานกับงานค่ะ
ต่อมานะคะสายที่คนทำงานคะ
ขายเนาะแล้วก็คนที่แบบขายออนไลน์เอย
หรือว่ามีหน้าร้านเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็จะเป็นไพ่นะคะที่พูดถึงการค้าขาย

ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายทางโหราศาสตร์ด้วยนะ

เกี่ยวกับติดต่อสื่อสารค้าขายพอดีเลย
ใบนี้นะคะก็จะเหมาะมากสำหรับคนทำการค้าขาย
อยากให้มีคนทัก inbox เข้ามาเยอะๆค่ะ
สี่ไม้เท้านะคะก็จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการที่

มันเหมือนมีคนทักมาหาเรามาพูดคุยกับเรานะคะ
หรือถ้าเราเปิดร้านเนี่ยก็มีคนอยากจะมาในร้านของเรานะคะ
แต่ทริคเลยก็คือต้องจัดหน้าร้านให้สวย

ถึงจะดีแล้วก็เข้ากับดวงเรามากขึ้นเนาะ

ไม่ใช่ว่าแบบเขาทักมาแต่ว่าไม่ไม่มีออเดอร์ถูกไหมอ่า
ใบนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนใบที่เป็นตัวแทนการเงินโชคลาภนะคะ
ลูกค้าแบบสั่งมาเป็นแบบออเดอร์เยอะๆ
หรือว่าเป็นล็อตใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ
เมื่อจัดรวมกันแล้วสามใบเนาะก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายนะในการที่แบบจะอยู่แต่ละตำแหน่ง
เพราะว่าถ้าสมมติหนึ่งเหรียญนะคะถูกสลับไปอยู่ตรงเนี้ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดอยู่ตรงนี้ให้หมอดูจัดให้เนี่ยมันเลยมีความสำคัญ
เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเราจะต้องจัดยังไงให้เงินเข้าเรานะคะ
วิธีการจัดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันค่ะ

แล้วถ้าไปดูแบบว่าดวงเศรษฐกิจปีที่แล้วก็ไม่ดีเนาะ
มีเงินเข้านะคะ เข้าอย่างเดียวไม่พอเข้าจนเบื่อด้วย

ก็พูดถึงเหรียญทรัพยากรนะคะ
สมมติว่าเรากำลังขาดแคลนสิ่งนี้อยู่ในใจนะนึก

ส่วนใบที่สองนะคะที่พิมพ์จะจัดเนี่ย

แต่ว่าถ้าไปอ่านลึกๆใบนี้จะพูดถึงดวงจันทร์

ซึ่งตรงนั้นนะคะมันเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านของตัวเอง

สิ่งนี้เรามีอยู่แล้วแล้วก็มีเข้ามาอีก

คือถ้ารวยก็รวยแบบวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ไม่ทันเนาะ
ใบที่สามนะคะ เมื่อกี้มีเงินเข้ามาแล้วเนาะ
ส่วนอันนี้นะคะยังพูดถึงการที่คนเอาเงินมาให้นะคะ
คนเอางานมาให้เนาะก็จะมีคนเข้าหาเราเรื่อย
หรือว่าแบบมาพูดคุยเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานนะคะ
ก็เข้ามาเยอะจนเราไม่อยากจะรับแล้วเหมือนกันนะคะ
เมื่ออยู่ด้วยกันสามใบเขาจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ

ในลักษณะเดียวกับที่ถ้วยอะยื่นเข้ามาหาคนเห็นไหม
แล้วก็คนเดินเข้ามาหาในลักษณะเดียวที่ถ้วยยื่นเข้ามา
ก็บอกว่างั้นลักษณะนี้คนลักษณะนี้นะคะ
จะเข้ามาเยอะมากจนเราแบบคือไม่อยากรับแล้วมีอยู่แล้วเยอะมากอะค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะมีเงินเข้าจนเบื่อแนะนำเซตนี้ค่ะ
สำหรับเซตสุดท้ายเนาะเป็นเซตที่ขาดไม่ได้เลย
เพราะตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเป็นการเฝ้าระวังเนาะ
พิมก็เลยจัดไพ่เซตสุขภาพมาแจกนะคะสำหรับแฟนชาวไทยรัฐเนาะ

ใครที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไม่ดีเนี่ย
ใบนี้คือเหมือนช่วงเวลาหลังความเจ็บปวดอะที่เราแบบว่า
เฮ้ยเริ่มฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะคะพิมก็จะเริ่มต้นด้วยใบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์จริงๆใบนี้เขามีความหมายว่าควบคุมด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะแปลว่าเขาสามารถควบคุมอะไรภายในจิตใจเราได้
ส่วนใบสุดท้ายที่พิมจะใช้นะคะก็คือไพ่สองถ้วยค่ะ
เขามีสัญลักษณ์ทางการแพทย์นะคะ อยู่ที่ตรงสองถ้วยเนาะตรงนี้ค่ะที่เป็นเกลียวนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็จะให้ไพ่ใบนี้เนี่ยแทนการรักษาที่มันเห็นประสิทธิภาพเนาะ
แล้วก็ร่างกายมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่านรวมๆเนี่ยเราก็บอกว่าโอเคเรารู้แล้วนะว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพและร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ควบคุม control ให้ตัวเองแบบว่าถ้าอยากกินอะไรที่มันแบบไม่ดีต่อสุขภาพก็ควบคุมได้เนาะ
ส่วนใบสุดท้ายนะคะพูดถึงการรักษาที่เห็นผลแล้วก็ได้พบแพทย์ที่ถูกต้องก็จะเป็นแบบไพ่เย็นๆประมาณนี้เนาะ

ความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ

ก็ขออวยพรให้ชาวไทยรัฐออนไลน์นะคะ

ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ฝ่าฟันไปจนได้นะคะ
แล้วก็ขอให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ